ก็มาที่เรื่องน่าเศร้าสำหรับคณะสงฆ์กับศิษยานุสิตกันหน่อยนะคะ
ลูกศิษย์ก็ต่างแห่อาลัยหลวงพ่อพระเกจิดังชัยนาธค่ะ
เจ้าตำรับน้ำมนต์บาทเดียวเนี่ยละสังขารแล้วขณะมีอายุได้เก้าสิบหกปีนะคะ
คณะสงฆ์และศิษยานุสิตตลอดประชาชนกว่าห้าร้อยคน
เข้าถวายสักการะอาลัยพระมงคลวิจิตรหรือว่าหลวงพ่อพระ
เจ้าอาวาสวัดโคกดอกไม้ในอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชายนาฏ
ท่านเป็นเกจิชื่อดังค่ะมรณภาพสิริอายุเก้าสิบหกปีเจ็ดเดือนพรรษาเจ็ดสิบหกนะคะ

ค่ำวันนี้มีการเคลื่อนย้ายสรีระสังขารจากกุฏิ
ไปยังสาราอรไทยประชานุรักษ์ในวัดโคกดอกไม้ค่ะ
พระครูพิมลธรรมพิทักษ์รองเจ้าอาวาสวัดโคกดอกไม้บอกว่า
ก่อนหลวงพ่อพระมรณภาพเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ท่านออกมานอกกุฏิได้นะนั่งรถเข็นไปด้านล่าง
แต่ไม่ฉันพัฒนาหารมาสามสี่วันร่างกายก็ผ่ายผอม
แล้วก็ละสังขารไปด้วยอาการสงบ
หลวงพ่อพระได้ทำหนังสือแต่งตั้งคณะกรรมการ
จัดการงานศพให้บำเพ็ญกุศลร้อยวัน
แล้วให้ประชุมเพลิงถ้าจำเป็นต้องเลื่อนการประชุมเพลิง
ต้องไม่เกินหนึ่งปีกำหนดส่งน้ำวันพรุ่งนี้นะคะ
เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปพิธีส่งน้ำพระราชทาน
เวลา สิบหกนาฬิกาหรือว่า สี่โมงเย็นค่ะ
หลวงพ่อพระเนี่ยเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียง
แล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของพุทธศาสนิกชน
ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าตำรับน้ำมนต์บาทเดียว
ที่มีความเข้มขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ